มาดูความเคลื่อนไหวทางการเมืองกันหน่อยนะคะ
วันนี้เป็นวันคล้ายวันเกิดพลเอกประยุทธ์จันโอชานายกรัฐมนตรีนะคะ
เกิด ยี่สิบเอ็ด มีนาคมอายุครบ หกสิบห้า ปีนะคะ
ซึ่งก็มีการโพสต์ในโลกโซเชียลของพลเอกประยุทธ์
ไม่ว่าจะเป็นเฟซบุ๊กอินสตาแกรมทวิตเตอร์นะคะ
แล้วก็มีการโพสต์ภาพในการทำบุญคือตอนเช้าเนี่ย
ได้เข้าเฝ้าสมเด็จพระอริยวงศาขตยานสมเด็จพระสังฆราช
สกลมหาสังคปรินายกนะคะแล้วก็มีข้อความนี้ค่ะครับ
ก็ขอบคุณสำหรับคำอวยพรในวันคล้ายวันเกิดนะคะ
วันเกิดผมในปีนี้สิ่งที่ต้องการไม่มีอะไรมากไปกว่าการขอความรัก
ความสามัคคีรอยยิ้มความมีเมตตาและน้ำใจจริงของคนไทยให้กลับคืนมา
ความรักคำเดียวจะช่วยเยียวยาทุกสิ่งนี่ ความรักจะสามารถช่วยแก้ไขปัญหาได้ทุกประการ
แล้วก็บอกว่าเมื่อเราเริ่มที่จะรักกันจะมองเห็นเส้นทางไปสู่ความสามัคคีความปรองดอง
นับจากวันนี้ขอให้ประเทศชาติเติบโตก้าวหน้ามั่นคงมั่งคั่งยั่งยืนตลอดไป
นายกของพักพลังประชารัฐ ใช่ วันอาทิตย์ที่จะถึงนี้
คือนักข่าวก็ถามตั้งแต่เมื่อวานแล้วอยากได้อะไรวันเกิดไหม
วันที่ยี่สิบสี่มีนาคมจะมีของขวัญวันเกิดไหมอะไรอย่างนี้
แยบถามใช่ไหมใช่แล้วเป็นยังไงล่ะ โอ้โห ฉุนกลับเลยทีเดียว
นี่ภาพเมื่อวานนะถึงขั้นถามเลยใครถามอะนักข่าวคนไหนถาม

ไม่ไม่ ดิฉันอยู่นี่รายงานอยู่นี่
ทีนี้วันนี้ผู้สื่อข่าวสายการเมืองครับก็เลยลองไปถามบรรดานักการเมืองดูนะฮะว่า
วันนี้วันเกิดนายกลุงตู่พลเอกประยุทธ์หกสิบห้าปีเนี่ย
คุณหญิงสุดารัฐนะครับได้อวยพรวันเกิดกับพลเอกประยุทธ์
ด้วยการขอต้อนรับพลเอกประยุทธ์เข้าสู่สนามการเมืองอย่างเต็มรูปแบบ
และเมื่อพลเอกประยุทธ์ที่เคยตำหนินักการเมืองว่าเป็นคนไม่ดี
ก็ขออย่าให้ใช้ความเป็นอภิษฎชนอย่าใช้อำนาจรัฐเอาเปรียบในการเลือกตั้ง
ขอให้พลเอกประยุทธ์ทำทุกอย่างด้วยความเท่าเทียมกัน

ลงสู่การเลือกตั้ง โดยตลอด
ทีนี้นะคะเดี๋ยววันพรุ่งนี้ค่ะ
พลังประชารัฐเขามีเวทีปราศัยใหญ่ในกรุงเทพนะคะ
อุตมะสวนายนหัวหน้าพักบอกว่า
จะใช้สนามกีฬาเทพหัสดินเป็นเวทีปราศัย

ภายใต้ชื่องานเปิดใจประชารัฐรวมใจประเทศไทยเป็นหนึ่งเดียว
พลเอกประยุทธ์จะมาร่วมเวทีหรือเปล่า
หัวหน้าพักพลังประชารัฐก็บอกว่าให้อดใจรอดู
เพราะท่านจะเป็นคนตัดสินใจว่าจะมาหรือไม่มาหรือจะยังไง
ส่วนจุดยืนหลังการเลือกตั้งนายอุตมะก็บอกว่า
พักการเมืองไหนรวบรวมเสียงได้มากที่สุดเกินครึ่ง
ก็สมควรจะมีสิทธิ์ในการจัดตั้งรัฐบาลก่อน
ไม่ใช่ ที่ผมเรียนแล้วไงว่า
พรรคใดๆหรือกลุ่มพรรคไหนที่รวบรวมเสียงข้างมากนะครับ
อันนี้ยังบอกไม่ได้นะครับต้องรอ
ผลหนึ่งสองพอผลแล้วมันจะมีการเจรจาหารือระหว่างพรรค
ต้องไปถึงตรงนั้นนะครับ วันนี้ถ้าพูดไปเนี่ย
นี่แหละจะเข้าข่ายสร้างเงื่อนไขพูดไปก่อน
คือสิ่งที่คุณอุตมะตอบคำถามนักข่าวที่ถามในวันนี้เนี่ย
กลายเป็นประเด็นร้อนทางการเมืองณขณะนี้ในช่วงเวลานี้ขึ้นมาทันที
เพราะนักข่าวถามว่าถ้า หลังการเลือกตั้งแล้วคะแนนออกมาแล้วเนี่ย
จะให้พักการเมืองที่ได้เสียงสอสออันดับหนึ่งเนี่ย
จัดตั้งรัฐบาลก่อนใช่ไหมแต่คุณอุตมะบอกว่าไม่ใช่
พักการเมืองไหนที่สามารถรวบรวมเสียงข้างมากในสภา
ก็คือสองร้อยห้าสิบจากห้าร้อยได้ก่อนเนี่ยอันนี้ถือว่าจัดตั้งรัฐบาลได้
ก็คือเหมือนกับ ใช่สื่อก็พยายามจะถาม มันจะไม่เหมือนเดิมแล้ว
เหมือนกับหัวหน้าพักพลังประชารัฐเนี่ยบอกว่าเหมือนกับ
รู้ตัวว่าพลังประชารัฐไม่ได้อันดับหนึ่งหรอก
อาจจะอันดับสองหรืออันดับสามครับ
สองกับสามจับมือกันได้เกินครึ่งก็อยากจะจัดตั้งรัฐบาลให้ได้
หรือสามจะไปจับกับใครยังไงก็แล้วแต่ให้เกินครึ่งเนี่ย
ก็ถือว่าเขาเป็นรัฐบาลได้ไม่ใช่ว่าต้องให้อันดับหนึ่งจัดก่อน
เสียงอันดับหนึ่งถ้าจัดไม่ได้ค่อยเป็นอันดับสอง
ค่อยจัดอะไรอย่างนี้คุณอุตมะบอกว่าไม่ใช่แล้ว
โอ้โหนี่เป็นประเด็นร้อนวันนี้ขึ้นมาเลยนะฮะ
แต่เรื่องนี้เดี๋ยวท่านรอไทยรัฐทีวี
วันอาทิตย์นี้ ยี่สิบสี่ มีนาคม ตั้งแต่เปิดหีบ แปด โมงยันปิดหีบ ห้า โมงเย็นฟอร์มทีมจัดตั้งรัฐบาลคะแนนออกมาเนี่ยท่านดูเราไม่ผิดหวังแน่นะครับ ไปดูความ
คิดเห็นของนายจตุพรพรมพันธ์ ซึ่งเป็นแกนนำพรรคเพื่อชาตินะครับ
วันนี้ให้ความเห็นถึงกรณีที่นายสุเทพเทือกสุบัน
อดีตเลขาธิการกปปศผู้ร่วมก่อตั้งพักรวมพลังประชาชาติไทย

ถ้าประชาชนไปเลือกสอสอของพักเพื่อทั้งหลายเนี่ย
ที่เขาแตกแบงค์พันธุ์อะไรเอาไว้จนชนะการเลือกตั้ง
จะนัดรวมพลเป่านกหวีดที่ราชดำเนินอีกครั้ง
จตุพรบอกว่านี่เท่ากับว่านายสุเทพกำลังบีบบังคับประชาชน
ขอให้นายสุเทพเปิดใจกว้าง
แล้วก็ย้อนถามว่านี่แสดงว่านายสุเทพกำลังบอกว่า
ผลการเลือกตั้งต้องออกมาเป็นประโยชน์กับนายสุเทพเท่านั้นใช่หรือไม่
ถึงจะไม่ออกมาชุมนุมประท้วง
ค่ะ ทีนี้ค่ะมาดูความพร้อมของทางกกตค่ะอีกสองวันแล้วนะคะ

วันนี้เนี่ยกรกตก็เลยนำสื่อมวลชนเข้าดูความพร้อมของศูนย์อำนวยการ
และประสานการเลือกตั้งสมาชิกสภาผู้แทนราษดร
อยู่ที่ชั้นห้าของสำนักงานกรกตนะคะ
แล้วก็สาธิตการลงคะแนนการนับคะแนน
ทักท้วงกรณีเห็นว่าการนับคะแนนไม่ถูกต้อง
แล้วก็โชว์ระบบการรายงานผลการนับคะแนน
อย่างไม่เป็นทางการของหน่วยเลือกตั้ง
ทั้ง เก้าหมื่นสองพันสามร้อย หน่วยทั่วประเทศ
รางวัลสำหรับผู้ที่นำพยานหลักฐานไปยื่นให้กรกตเช่น
ถ่ายคลิปวิดีโอถ่ายภาพคนที่ไปแจกเงินซื้อเสียง
คนที่ทำทุจริตเลือกตั้งหลักฐานต่างเหล่านี้
สามารถนำไปสู่การระงับสิทธิ์สมัครและสารสั่งเพิกถอนสิทธิ์เลือกตั้ง
หรือสั่งเลือกตั้งใหม่ดังนั้นผู้ที่ให้เบาะแส
มีเงินรางวัลหนึ่งแสนบาทเป็นเงินสินบนเหมือนกับรางวัลนำจับอะไรแบบนี้ค่ะ
ถ้าคุณแจ้งเบาะแสการทุจริตเลือกตั้งจนนำไปสู่ผลถึงที่สุดแล้วได้เนี่ย
คุณได้หนึ่งแสน อ่าก็ดีนะฮะช่วยกันเป็นหูเป็นตานะครับ ใช่